สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ
คุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์นี้คาดการณ์ว่าหลายครอบครัวหลายคนวางแผนที่จะเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวๆเย็นๆ

และบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแน่นอนครับ

การดื่มแอลกอฮอลเพื่อที่จะคลายความหนาวเย็นนะครับ
แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่านี่ถือว่าเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ
และมีโอกาสเสี่ยงที่อาจจะทำให้เสียชีวิตขึ้นได้นะครับ
อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีรายงานว่า
มีผู้เสียชีวิตจากการดื่มแอลกอฮอลแล้วก็ผิงไฟท่ามกลางสภาพอากาศที่
หนาวเย็นในบริเวณจังหวัดนครราชศรีมา
อย่างไร ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
สภาพอากาศที่หนาวเย็นมักมีประชาชนบางกลุ่มนิยมดื่มเหล้าเพื่อคลายหนาว
เพราะเชื่อว่าจะช่วยเพิ่มความอบอุ่น
ซึ่งในทางการแพทย์จัดว่าเป็นความเชื่อที่ผิดและเป็นอันตรายต่อร่างกาย
นายแพทย์อำนวยกาจินะ อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่า
สาเหตุการเสียชีวิตหลังดื่มเหล้าเพื่อคลายหนาว
เนื่องจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์จะทำให้หลอดเลือดฝอยที่อยู่ใต้ผิวหนังขยายตัว
ความร้อนถูกระบายออกได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันอุณหภูมิในร่างกายจะลดต่ำลงกว่าปกติ
หากเผลอหลับไป ร่างกายสัมผัสอากาศเย็นเป็นเวลานานอาจเสียชีวิตได้
เข้าใจว่าสุราทำให้รู้สึกอุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
นะ คือจะทำให้ ร่างกายเนี่ยนะรู้สึกร้อนเผาเนื่องมาจากหลอดเลือดขยายขยายตัว แล้วก็มีผลทำให้อุณหภูมิ ออกจากร่างกาย นะมีผลในทางตรงข้ามคือ ร่างกายกลับมี
อุณหภูมิ ลดลงนะบางทีมากถึงขนาดต้องเสียชีวิตก็มี
การทำให้ร่างกายอบอุ่นในช่วงฤดูหนาว ควรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที รับประทานอาหารให้ครบ
พักผ่อนให้เพียงพอ พร้อมสวมเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นอย่างเหมาะสม
ซึ่งวิธีเหล่านี้เป็นการปฏิบัติตัวที่ถูกต้อง
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนกันนะครับสำหรับใครที่จะต้องเดินทางไปสัมผัสอากาศ
หนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้
และถ้าหากใครไปบริเวณดังกล่าวนะครับยังมีโอกาสได้สัมผัสอากาศเย็นๆต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า ครับ
ตอนบนของประเทศไทยทั้งในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่
อีสานตั้งแต่ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา

ก็หมายความว่าอาจจะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้น
มีอุณหภูมิเย็นลงอย่างต่อเนื่อง

ตามยอดดอยยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด
สิ่งที่ต้องระวังหน่อยก็คือเรื่องของกระแสลม
บางพื้นที่อาจจะมีกระแสลมแรงตามยอดดอยยอดภู
ถ้าหากจังหวะดีอาจจะมีโอกาสได้เห็นปรากฏการณ์น้ำค้างแข็ง
หรือว่าแม่คณิงให้เราได้ชมความสวยงามกันนะครับ

ที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ขอให้มีความสุขกับการท่องเที่ยวเดินทาง

นี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ